คุณผู้ชมครับพาไปเที่ยวกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะพาลงใต้ไปนะครับ
ไปดูกันหน่อยว่าที่ภาคใต้นั้นเขาล่ำเขาลือกัน
ว่ามีทะเลหมอกมันสวยงามจริงหรือเปล่า

จะไปใน ปากใต้บ้านเรา
บ้านใครใครก็รักบ้านใครใคร
ก็ห่วง จบเพลงยัง คุณร้องเพลงทั้งวันเลยวันนี้
ภาคใต้บางคนไม่เชื่อผม
ทะเลหมอกจริงเหรอภาคใต้จริงครับนี่คือภาพนี้เลยครับ
ผมบอกแล้วว่าจุดชมวิวทะเลหมอกเขาบอคะสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ของชาวจังหวัดสตูนครับ ที่จังหวัดสตูนนะได้รับความนิยมมากเลยนะครับอืม
ตอนนี้ใครไปเที่ยวต้องร้องโอ้โหอาหาร โอ้โหไทยแลนด์
ก็ได้มานี่โอ้โหไทยแลนด์รายการใหม่ของน้องใบตองติดตามกันด้วยนะครับ
ทายอินเหรอคุณ ทุกวันเลยแหละบอกให้
เอ้าคุณผู้ชมไปแล้วบอกเลยว่าคุ้มสุดนะครับเพราะว่าถ้าคุณได้ขึ้นไป
จุดสูงสุดของยอดเขาแล้วก็คุณจะได้สัมผัสกับทะเลหมอก
อย่างที่ผมบอกโอ้โหมันไหลมาอย่างกับสายน้ำตามขุนเขา
ที่เป็นเหมือนน้ำเชี่ยวสวยงามสะดุดตา
ใครที่หลงไหลในการถ่ายภาพโอ้ยถ่ายไปเลยครับ
พร้อมกับสัมผัสแสงแรกของวันนะครับ
ม่านทะเลหมอกได้ยาวนานกว่าสองชั่วโมง
มันนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนานนะเอาล่ะคุณผู้ชมครับถ้าอยากสนใจ
แล้วก็จะไปลองดูต้องถามคนนี้ครับนายสุรสิทธิ์พลาอาจนะครับ
รองประธานกลุ่มอนุรักษ์เขาบอกคะบ้านทางงอ
ก็บอกว่าขึ้นมาแล้วนะจะเจอกับธรรมชาติที่สวยงาม
ทะเลหมอกแล้วก็มีการถ่ายรูป
คนมาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีมาเที่ยวไม่ต่ำกว่าร้อยคน

ถึงหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้เลยละกันนะครับ

ห้า เจ็ด หก แปด ห้า ห้า เก้า ติดต่อไปได้เลย
แหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดสตูนมีโอกาสก็ต้องไปกันเลยนะคะ